สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้จะต้องจับตาฝนตกหนัก
ซึ่งประกอบด้วย สี่สิบสี่ จังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ
และหลังจากนี้อาจจะมีภัยธรรมชาติตามมาค่ะ
พื้นที่ที่ฝนตกหนักจะกระจายทั่วทุกภูมิภาค
เน้นในพื้นที่ภาคอีสาน สิบห้า จังหวัดนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงต้องระมัดระวังอันตราย
ย้ำแบบนี้ค่ะประกอบด้วยสี่สิบสี่จังหวัด
พื้นที่เหล่านี้ฝนตกได้ตลอดเวลานะคะ
เน้นตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงช่วงค่ำ
ดังนั้นพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
ใกล้ทางน้ำไหลผ่านเร่งเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูง
เพราะอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ฝนที่ตกหนักแบบนี้เกิดจากทางตอนบนของประเทศมีร่องฝนพาดผ่าน
วกกับพายุโซนร้อนตาลิมที่กำลังจะพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามพรุ่งนี้
ดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดูให้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ลักษณะแบบนี้เกิดฝนตกหนักทั่วไทยตลอดทั้งสัปดาห์
เฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
คลื่นในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจุดที่มีฝนคลื่นค่อนข้างสูงนะคะ
มถึงสี่ เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ
วันนี้ฝนเยอะไม่มีแดดอุณหภูมิไม่ร้อนจัด
เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนเยอะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
และจะตกแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์เลยค่ะ
คุณผู้ชมแบบนี้นะคะช่วงนี้ฝนตกหนักทั่วทุกภาค
และตกตลอดทั้งสัปดาห์ตรวจสอบสภาพอากาศ